คุณผู้ชมคะดูเหตุอัธยกรรมเหตุนี้หน่อยค่ะ
ฆ่ากันตายนะคะคือผู้ชายคนนึงเนี่ย
โดนตีตีหน้าตีตามลำตัวจนเสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องไปตามหาแหละว่าเอ๊ะใครคือผู้ต้องสงสัย
ปรากฏผู้ต้องสงสัยคือเพื่อนร่วมวงเล่าอีกสองคน

เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแต่ฆ่ากันเองนะครับ
ใช่ทีนี้ก็เลยต้องไปตามสองคนนี้มา
แล้วก็มาสอบสวนว่ามีส่วนรู้เห็นกับการตายของผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
นี่ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป

โดยตำรวจสพแก่งโสภาก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุฆ่ากันตายอยู่ที่บ้านหลังนี้
ในพื้นที่บ้านหินประกายที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองที่พิศนุโลกค่ะ
พอไปถึงพร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ไปเจอศพของคนตายคือนายภาคภูมิสุขตาอายุห้าสิบแปดปี

สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยคือนอนหงายไม่สวมเสื้อ
แล้วตามศพเนี่ยโดนคนร้ายใช้ของแข็งตีทั้งที่หัวที่ใบหน้าเป็นแผลชะกันเลยค่ะ
มีคราบเลือดเกลอะกลางติดอยู่
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอหลักฐานซึ่งเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธในการก่อเหตุ

มีคราบเลือดติดอยู่วางอยู่ข้างบ้าน

แล้วก็ไปสอบถามน้องสาวของคนตายนะคะ
ก็คือนางอำพรนามประเทศ

น้องได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านี่พี่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

พอมาดูก็เจอศพพี่ชายจริง

พี่ชายตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้ชายอีกสองคน
คือแก๊งนี้เขาชอบโก๊งเหล้ากันเป็นประจำ

ทีนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไป
ก็พยายามถามพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็เอากำลังไปควบคุมตัวสองคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย

มีนายชายกับนายเปรียบแล้วก็นำตัวทั้งสองคนนี้
เค้นสอบอย่างละเอียดที่โรงพักว่ามีส่วนรู้เห็นไหม

หนึ่งในนั้นเนี่ยคือนายเปรียบพาคำป้องอายุห้าสิบเอ็ดปี
ปรากฏนะคุณสืบสกุลเขาสารภาพ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากัน
ในเปรียบเนี่ยบอกกับผู้ตายบอกว่า
ขอหน่อยเถอะขอไข่เอามาทำกับแกล้มได้ไหม
แล้วเนี่ยไอ้ไข่ตรงนี้ที่มาทำกับแก้มเนี่ยฉันจะขอไปกินที่บ้าน
ปรากฏว่าผู้ตายไม่ยอมให้ นี่ไม่ให้กับแก้ม ครับ
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
จนฝั่งผู้ตายเนี่ยนะเอาด้ามเสียมมา

ทีนี้ในเปรียบก็คว้าไม้มาได้
แล้วก็ตีกลับไปที่ผู้ตายจนผู้ตายล้มค่ะ
คิดว่าแค่สลบไปหลังจากนั้นเขาก็กลับบ้าน
พอตอนเช้าเนี่ยก็โดนตำรวจมาตามตัวที่บ้าน
แล้วเพิ่งรู้ว่าที่เขาตีไปนั่นทำให้เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็ต้องจับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ